บันเทิงของเราต้องสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ
และล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะเราได้สูญเสียครูมืดประสาททองอารามนะคะ
เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอดค่ะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงอีกครั้งนะคะสำหรับการจากไปของครูมืด
โขนฝีมือดีของไทยที่ได้รับการขนานนาม
ให้เป็นปรมาจารย์ด้านนาตยสังฆีตของไทยครูมืดเนี่ย
เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวานนี้นะคะเวลาประมาณห้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุลาลงกรตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
และอาการก็เริ่มจะสุดลงเรื่อยนะคะ
ครูมืดถูกยกย่องให้เป็นปรมาจารย์ด้านวัฒนธรรมไทย
ที่มีประสบการณ์เป็นครูโขนมากกว่าห้าสิบปีเลยนะคะ
และยังมีความสามารถอีกหลายแขนง
ทั้งลิเกสวดแหล่เห่กล่อม
รวมไปถึงการพากขนละครแสดงจำอวดอีกด้วยค่ะ
ที่ผ่านมานะคะครูมืดมีผลงานการแสดงภาพยนตร์และละครอีกหลายเรื่อง
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม
และยังควบคุมดูแลฉากที่เกี่ยวข้องกับการแสดงโขนอีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งครูมืดเองเริ่มเข้ารับราชการ
ที่สำนักการสังฆีตกรมศิลปากรในตำแหน่งศิลปินสำรอง
และได้สั่งสมความรู้และประสบการณ์ในการแสดงโขนค่ะ
รวมถึงได้เติบโตในตำแหน่งทางราชการจนกระทั่งท่านเกษียณอายุนะคะ
หลังจากนั้นค่ะครูมืดก็ได้รับเกียรติจากกรมศิลปากร
ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย
มีหน้าที่ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยทุกแขนง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแสดงโขนค่ะ
ใช่แล้วค่ะผลงานชิ้นสำคัญของครูมืด
ก็คือการควบคุมการซักซ้อมการแสดงโขนรามเกียร
จัดแสดงหน้าพระเมรุมาตรนะคะ
ทางครอบครัวของครูมืดก็จะมีการจัดพิธีทางศาสนา
ที่วัดบางรักใหญ่จังหวัดนนทบุรี
โดยจะมีพิธีสวด ขออภัยค่ะโดยจะมีพิธีรดน้ำศพนะคะ
ในวันจันทร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้เวลาบ่ายสองโมงตรงนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของครูมืดมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ